วิเคราะห์การเมืองในขีดเส้นใต้การเมืองไทย

และคนก็เชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นโผสุดท้าย ที่นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้า
คำถามตามมาทันทีเลยครับว่า เห็นโผอย่างนี้แล้ว คิดกันยังไง
โดยเฉพาะ เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะ ในช่วงเวลาขณะนี้สิ่งที่คนต้องการจากรัฐบาลมากที่สุด
คือเร่งมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง เศรษฐกิจมหภาคเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่
เรื่องรถไฟลางคู่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่ออะไรว่าไปเถอะ
แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเศรษฐกิจปากท้อง ของชาวบ้านนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องปัญหาเศรษฐกิจกับการเมือง เดี๋ยวนี้มันพันกันมาก
สมัยก่อน สามสิบสี่สิบ ปีก่อนตอนผมวิ่งหาข่าวกันอยู่เนี่ย
เศรษฐกิจมีโครงสร้างที่เข้มแข็งอยู่กับภาคเอกชน และข้าราชการ

ไม่ค่อยมีความหมายในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเท่าไหร่หรอก
บางที รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบางยุคบางสมัย
เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป
แต่ว่าก็เอาไปไว้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เศรษฐกิจมันก็เดินหน้าของมันได้
คนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกว่า
คนนั้นคนนี้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจแล้ว
กระทรวงการคลังแล้วเศรษฐกิจมันดีขึ้น

ฉะนั้นระหว่างนักการเมืองกับเศรษฐกิจ
ระหว่างภาคการเมืองกับภาคเศรษฐกิจ
ในอดีต ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความหมายต่อกันมากนัก
แต่ว่ามาถึงวันนี้ไม่ใช่แล้วครับ
มาถึงวันนี้การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
มันขึ้นอยู่กับนโยบาย ของรัฐบาล
โครงสร้างทางเศรษฐกิจของภาคเอกชนถึงแม้ยังแข็งอยู่
โครงสร้างการแก้ปัญหาของภาคราชการ

การแก้ปัญหาเศรษฐกิจจำเป็นต้อง อาศัยนโยบายที่ชัดเจน ว่าจะเอาทางไหน
จากนโยบายที่ชัดเจนแล้ว
รัฐมนตรีที่จะมาขับเคลื่อนนโยบายต้องมีความรู้ความสามารถจริง
เพราะว่ามีเรื่องจะต้องตัดสินใจแทนฝ่ายข้าราชการประจำ
มีเรื่องที่จะทำให้ ภาคเอกชนเขาเห็นว่า

เหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรี
ฉะนั้นมาถึงยุคหนึ่งยุคหลังๆสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
คนจึงเหลือบตาดูว่า ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีขับเคลื่อนโปรเจกต์ใหญ่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ฉะนั้น ความหวังของคนที่มีต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง สำคัญมาก
เมื่อวานซืนนี้คุณกอบศักดิ์ภูตระกูล โฆษกพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งในข่าวบอกว่าจะวืดตำแหน่งรัฐมนตรี
แต่ก็ออกมาแถลงว่า นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยมีสองส่วน
หนึ่งรัฐ นโยบายเศรษฐกิจเร่งด่วนเฉพาะหน้า
นโยบายเศรษฐกิจในภาพรวม ที่ต้องใช้เวลาแก้ไขในระยะกลางในระยะยาว
ปัญหาเศรษฐกิจ เฉพาะหน้าสี่ข้อ
แต่ว่าข้อหนึ่งสำคัญมากกว่าเพื่อน
ช่วงระยะเวลาสี่ห้าปีที่ผ่านมา
ต้องยอมรับเถอะครับว่า เรื่องเศรษฐกิจปากท้องมีปัญหา
รายรับไม่พอรายจ่าย
คนทำมาค้าขาย ลำบาก
คนทำมาค้าขายลำบากยอดขายตก
ร้านค้าร้านขาย อยู่ไม่ได้กันก็เยอะ ที่เป็นข่าววัน
ก่อนท่านผู้ชมดูข่าวหรือเปล่าล่ะครับ เขาไปสำรวจ การ
ค้าการขายย่านสำเพ็งซึ่งเคยจ๊อกแจ๊กจอแจต้องขายกัน
มือเป็นระวิงเนี่ยปรากฏว่า แม่ค้าขายของสำเพ็งนั่งหลับ เขา
บอกว่าวิถีการซื้อขายสินค้าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วสินค้า
ที่ขายตามสำเพ็งก็มาซื้อขายกันได้ในโลกออนไลน์คนก็ไม่
ต้องไปถึงสำเพ็งรถก็ติดไปก็ยากที่จอดรถก็ไม่มี นั่น
ก็เป็นปัญหาหนึ่งแต่ว่าชี้ให้เห็นเลยครับว่า ขนาดสำเพ็งยัง
หอยเนี่ยแล้วที่อื่นมันจะอยู่ได้เหรอครับ หลังการบินไทย
ใกล้ใกล้ไทยรัฐทีวีเนี่ยแต่ก่อนเข้าไปไม่มีที่จอดรถคน
ก็จอกแจจอแจทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวนี้ไปดูสิครับ ว่าง นี่
ยกตัวอย่างนะ ฉะนั้นทำยังไงที่ให้วงจรธุรกิจค้าขาย พลิก
ฟื้นขึ้นมา ทำยังไงที่จะให้ คนมีกำลังซื้อทำยังไงที่
จะให้ ราคา พืชผลทางการเกษตรมีราคาสูงขึ้นตรงนั้นแหละ
สำคัญ ถ้ามีราคาสูงขึ้นเขามีรายได้มากขึ้นกำลังซื้อก็
มากขึ้น นี่คือโจทย์ข้อใหญ่ ของรัฐบาล ที่จะเข้ามา โจทย์
ที่รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีคมนาคม และรอง
นายกสมคิดต้องช่วยกันแก้ คราวนี้รองนายกสมคิด เป็น
นั้นจะต้องคอยดูว่าจะต่อเนื่องยังไง
แต่ว่า ถ้าถามไปที่ภาคธุรกิจ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจเขาไปถามคนในภาคส่วน ธุรกิจที่สำคัญสำคัญว่าคิดยังไง
คุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมบอกว่า
มั่นใจว่าจะสารต่อนโยบายได้
เอกชนจะได้ตัดสินใจลงทุน
การกระตุ้นเศรษฐกิจต้องลงมือทำทันที
คนที่สองร้อยเอกจิต ศิรธรานนท์
คนนี้เขาเป็นรองประธานกรรมการหอการค้าไทย
เขาบอกดูรายชื่อแล้ว ไม่ถือว่าดีมากแต่ก็ไม่แย่มาก
เอาเป็นว่ากลางพอใช้ได้

ต้องเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจภาคท้อง
เร่งแก้ปัญหาราคาพืชไร่พืชผลทางการเกษตร

และท่านก็บอกว่าไม่เฉพาะคนไทยนะ
ต่างชาติยังจับจ้องอยู่
อีกคนหนึ่งคุณวรวรรณธาราภูมิ
นี่เขาเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม
คุณวรวรรณบอกว่าดูรายชื่อแล้วพอไหว
ฝากไว้สองสามข้อให้ใช้ข้าราชการเก่งๆให้เป็นประโยชน์
การตั้งทีมที่ปรึกษา
อย่าเอาเข้ามาแบบเข้ามาจะหาผลประโยชน์มาทำมาหากินกัน
แล้วคุณวรวรรณก็บอกปกติเนี่ย
ที่ปรึกษาจะต้องเก่งกว่ารัฐมนตรี
แต่บางยุคบางสมัยเอาใครมารู้มาเป็นที่ปรึกษาเป็นแหล่งทำมาหากิน
แล้วตั้งการตั้งเครือญาติการตั้งพวกพ้องเข้ามา ก็ให้ละเว้น
ฉะนั้นนี่คือ ความปรารถนาความหวังของคนในภาคส่วน

แต่ประชาชนอย่างเราเราเราก็มีความหวังครับ
และต่อไปนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียจะเข้ามาควบคุมกำกับการทำงานของรัฐมนตรีมากขึ้น
ประเด็นเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละครับ
จะเป็นเครื่องชี้วัดว่ารัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง
จะอยู่ได้นานแค่ไหนถึงจะมีเสียงเรียกร้องให้ปรับคอรมอ.
ถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
ปากท้องเริ่มดีขึ้นค้าขายเริ่มดีขึ้น
ก็จะจะอยู่กันไปได้
แต่ว่าถ้าทุกอย่างมันไม่ดีขึ้น
ไอ้ที่เขาบอกว่าสามเดือนสี่เดือนจะพิจารณาปรับคอรบออันนั้นน่ะเป็นไปได้
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ